มากันที่เรื่องแบบเบิกบานสรานใจกันบ้างดีกว่านะคะ
ปังทุกเรื่องอย่างเรื่องล่าสุดเขาผู้บ่าวอินดี้

เขาบอกว่าคุณจะทำยังไงถ้าเกิดว่าคุณตื่นมาแล้วคุณเจอผู้ชายทำหน้าทำตาแบบนี้อยู่ตรง

คือแบบแฟนคลับสั่นสะเทือนหัวใจมากเลยนะคะ

ชั่นเซ็ตคือหล่อลืมจริงกับนิตยสารจีคิว

แล้วก็ริ้วรอยเล็กตามแบบฉบับหนุ่มวัย
สามสิบสี่ไม่ได้รีท้องรีทัศน์จนเวอร์นะ

ถือเป็นการตบรางวัลให้เมียมโนทั่วประเทศของเราคุณค่ะ
ที่บอกไปถ้าตื่นมาแล้วเจอแบบนี้จะทำยังไง
ฉันก็จะขึ้นไปห่มผ้าห่มให้เขาน่าจะหนาวนะคะ
เอาใจสาวไปแล้วมาเอาใจหนุ่มกันบ้างดีกว่านะ
กับสาวสวยโอโม่คนนี้วุ้นเส้นวิริธิพา
ยิ่งโสดก็ยิ่งสวยนะคะยืนหนึ่งเรื่องขาวโบ๊ะอยู่แล้วนะคะดูจากหลักฐานคุณขาวขาวกว่ากำแพง
ท่าหลานเลยอะ อันนี้ลูก นานา เออ เท่าน้องบีน่า นี่เขาไปล่องใต้กันมากับแก๊งเพื่อนสาวเนาะแล้วก็มา กับบิกินี่ตัวจิ๋วสุดแซ่บหุ่นเขาพร้อมบางเลยเอวคอดกิ่วดูไปดูมาเขาบอกว่าอุ้ยแยงตาอยู่เหมือนกันนะคะ สวยอะ อืม
จะได้แต่งอีกทีก็ไม่รู้เนาะ แสงแดดที่แยงตาอาจจะไม่เข้าตาเท่าเธอที่แยงใจ ส่วนเจนสุดาก็ท้องสองแล้วคุณผู้ชม
ความออร่าของคุณแม่เอ้ยคุณวุ้นเส้น
ก็ยังไม่ก็ยังไม่ข่าวเลยอยู่ สวยสวย
ว่าแล้วเรื่องลดน้ำหนักเชอรี่ยังไงบ้างคะ ดิฉันจะ